มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะก็มีคนไปร้องให้คุณเอกพบได้
ช่วยดูเรื่องนี้หน่อยเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเจอคู่กรณีข่มขู่พ่อและครอบครัว
บอกว่าจะทำให้อยู่ไม่ได้เพราะว่าไปซื้อขายเสื้อวิน
แล้วเขาไม่ให้ไปขับในวินเขาแล้วก็ข่มขู่ค่ะ
ก็จะมีเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงตำรวจนะครับ
มึงดูอายุ
พอแล้วพอ

คนที่บันทึกคลิปนี้ไว้ก็คือคุณอัจฉ

เหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ในออนไลน์
บอกว่าเกิดขึ้นที่แฟลตเคหะบังนา
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะ
นะคะของรายเดอร์เนี่ยค่ะมีอาวุธมีด
พยายามจะเธอบอกว่าพยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
กับแม่เธอตำรวจเชิญสองฝ่ายไปคุยกันที่โรงพัก
แต่เธออ้างว่าถูกคู่กรณีตามข่มขู่คุกคามก็เลยเอาเรื่องมาร้องกับคุณเอกภพนะคะ
คือเรื่องเริ่มต้นมาจากที่เธอบอกว่าพ่อเนี่ยไปซื้อเสื้อวินนะคะ
จากในวินของคู่กรณีแหละแล้วก็จะไปสวมวิ่งรับจ้าง
แต่ถูกห้ามไม่ให้วิ่งก็พูดคุยเคลียร์กันมาประมาณสองครั้งแล้วคิดว่าเรื่องจะจบ
วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะพ่อแม่ไปทำธุระแล้วไปเจอกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
ก็มีการทักทายและสุดท้ายก็บานปลายไปถึงการข่มขู่
บอกไม่ให้มาวิ่งวินนี้นะคะแล้วคู่กรณีก็เปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค
ถือมีดออกมาจะหาเรื่องแล้วก็เป็นไปอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
อยู่หน้าสอนอไม่ยอมไปไหนเลยดักเพื่อพอหนูออกมาแม่หนูออกมาปุ๊บเมียเขาเนี่ยดิ่งมาจะมาตบแม่เลย ทางตำรวจต้องห้ามปรามอะตำรวจตรงนั้นอยู่กันเยอะเพราะเป็นสอนอค่ะก็ห้ามปรามด่าทอว่าเออทำไมไม่ไป
กันที่อื่นมาเก่งอะไรกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่จบพอกลับมาบ้านน้องชายจะกลับบ้านเขาก็ขี่รถตาม นายเอกภพก็แจ้งว่าจะประสานไปที่สน.บางนา
ให้ตำรวจช่วยติดตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
รวมถึงเรื่องการซื้อขายเสื้อวินซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วย
แล้วก็กรณีที่ อีกฝ่ายหนึ่งพกพาอาวุธมีดคุกคามข่มขู่
แล้วก็อ้างว่าตนเองเป็นลูกตำรวจก็
อันนี้ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกินกำลังของตำรวจในการดูแลเรื่องนี้ค่ะ ครับ